นักบินอวกาศที่เขาอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ย
เขาได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกสมาชิกรัฐสภา
อันนี้เป็นของรัสเซียนะคะ
ตั้งแต่กรกฎาคมเนี่ยเขาได้ร่วมใช้สิทธิ์ในการลงคะแนน
เลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่าเขามอบฉันทะให้กับนายโอเลโคโนเนนโก
รองหัวหน้าศูนย์การบินอวกาศให้เป็นผู้หย่อนบัตรแทนค่ะ
แล้วก็มีภาพของนายโคโนแนนโก้เนี่ยหย่อนบัตรให้เห็นกันจะเลย
ซึ่งบัตรของนักบินอวกาศคนนี้ก็ถูกหย่อนลงในหีบ
พิเศษที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยผลการนับคะแนนล่าสุดนะคะตอนนี้ยังนับไม่เสร็จนะ
ประธานาธิบดีของรัสเซียให้การสนับสนุนเนี่ย

มีคะแนนตามมาห่างที่ร้อยละสิบสี่แล้วก็ร้อยละสิบหกค่ะ
สำนักงานการเลือกตั้งก็ระบุบอกว่า
มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่ถึงร้อยละสี่สิบนะ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว

ส่วนนักบินอวกาศคนนี้แน่นอนเลือกพรรคที่ปูตินสนับสนุนค่ะ